แล้วจึงถึงขั้นตอนถนอมอายุการใช้งานของผ้าสบายด้วยวิธีการลงแป้งเปียกด้านหลังสบาย
เป็นเคล็ดลับของคนโบราณที่ช่วยให้เนื้อผ้าทรงตัว
ตามรูปทรงผืนผ้าเดิมไม่หดหรือย่นและไม่ยุ่ยเมื่อนำไปใช้งาน